ไม่น่าเชื่อนะฮะว่ามีชายวัยเจ็ดสิบสี่ปีนะครับที่ไปข่มขืนเด็กหญิงอายุเก้าขวบเรียนอยู่ป สี่
แต่ว่าชายวัยเจ็ดสิบสี่ปีคนนี้เขายังปฏิเสธอยู่นะ
ผู้ชายคนนี้นะครับชื่อว่านายนพสิทธิ์ โชติพัฒนัทวีนะฮะอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีนะครับ
ถูกตำรวจควบคุมตัวมาจากห้องพักในอพาร์ทเมนต์ย่านบางขุนเทียนนะครับ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับข้อหาข่มขืนกระทำชำราวเด็กหญิงอายุเก้าขวบ
เพราะว่ามีผู้ปกครองของเด็กหญิงไปแจ้งความที่โรงพักท่าข้ามนะครับ
คือวันเกิดเหตุเนี่ยผู้เสียหายที่เป็นผู้ปกครองของเด็กนะครับ
บอกว่าลูกสาวอายุเก้าขวบเป็นนักเรียนชั้นปสี่
มาเล่นกับเพื่อนที่บริเวณอพาร์ทเมนต์ที่พักของนายนพสิทธิ์
เนื่องจากตัวเด็กกับพ่อแม่ก็เคยเช่าพาร์ทเมนต์อยู่ที่แห่งนี้นี่แหละ
แต่ว่าตอนนี้ย้ายแล้วย้ายไปอยู่ที่สมุทรสาคร
ระหว่างที่เด็กกำลังวิ่งเล่นกันอยู่นะครับ
นายนพสิทธิ์มาพูดคุยมาชักชวนเด็กหญิงอายุเก้าขวบ
ให้ไปที่ห้องพักของตัวเอง เด็กก็หลงเชื่อเข้าไปในห้องพัก
แล้วก็ถูกนายนพสิทธิ์ข่มขืนจนสำเร็จความไคร่
หลังจากนั้นนายนพสิทธิ์ให้เงินเด็กสามสิบบาท
บอกว่าอย่าบอกใครนะให้เงินมาสามสิบบาท
แต่ทีนี้เด็กเข้ามาบอกผู้ปกครอง
นายนพสิทธิ์ตอนที่ถูกจับมาก็ยังปฏิเสธอยู่นะครับ
โดยบอกว่าตัวเองมีอายุมากแล้วแล้วก็ป่วยด้วยมีโรคประจำตัวหลายอย่าง
แล้วยังเพิ่งไปผ่าตัดโรคไส้เลื่อนมาไม่นาน
จะไปข่มขืนใครได้ยังไง
แต่ยอมรับว่าพาเด็กหญิงวัยเก้าขวบเข้าไปในห้องจริง
พาเข้าไปในห้องของตัวเองเพราะเด็กขอเงินสามสิบบาทเป็นค่ารถกลับบ้าน
ก็เลยพาไปเอาเงินอันนี้เขาบอกว่าอย่างนี้นะ
แต่ตำรวจบอกว่าผลการตรวจร่างกายของเด็กเนี่ย พบว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศจริง
ก็เลยต้องแจ้งข้อหาแล้วก็ดำเนินคดีนะครับ
ส่วนที่เหลือจะถูกจะผิดอย่างไรก็ไปว่ากันต่อในชั้นต่อไป
แต่ว่าหลักฐานจากการตรวจสอบของเด็กเนี่ยเด็กเขามีร่องรอยของการถูกล่วงละเมิดทางเพศไง